ในเรื่องนี้ตำรวจแล้วก็ทหารพูดไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับว่า
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองแล้วก็ความมั่นคง
พร้อมกับตอนนี้ได้เร่งติดตามตัวคนร้าย
เพราะถือว่าเป็นเรื่องความปลอดภัยของประชาชน
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ผ่านมากว่าสองวันแล้วหลังเกิดเหตุคนร้าย
สาขากรุงเทพกีธาพังเสียหาย
ก่อนได้เงินสดไปกว่า สามแสนบาท
แล้วขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
เมื่อช่วงเช้าวานนี้ แต่ตำรวจยังไร้เบาะแสของคนร้าย
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

เร่งจำลองเหตุการณ์แผนการก่อเหตุ
คำนวณระยะเวลาของการเกิดเหตุระเบิด
ทั้งการขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าและออกห้าง
จุดชนวนระเบิดว่าใช้เวลาในแต่ละช่วงนานเท่าใด

ใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้างในการประกอบระเบิด
วบคู่ไปกับการรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสืบสวนให้ครอบคลุม
แล้วใช้เวลาแค่นี้มีความเป็นไปได้ไหมว่า
จะใช้วิธีการนั้นวิธีการนี้
อันนี้ก็วิเคราะห์ไปในส่วนของทีมงานสืบนะครับ
นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มเติมในการที่เรา
ที่จะหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม
เพื่อเปรียบเทียบบางสิ่งบางอย่างที่เรามีอยู่
นอกจากนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนยังได้เร่งตรวจสอบ
เส้นทางที่เกิดเหตุออกไปยังหมู่บ้านสวนสนบางกะปิ
เข้าย่านรามคำแหงย่านหมู่บ้านพฤกษชาติ
รวมทั้งถนนเรียบทางด่วนกาญจนาพิเศษ
เพื่อตรวจสอบว่าผู้ก่อเหตุใช้เส้นทางใดบ้าง
เพราะแต่ละจุดที่ต้องสงสัยมีความคาบเกี่ยวกันในหลายท้องที่

ผู้ต้องสงสัยหายไปในพื้นที่ตำรวจนครบาลหัวหมาก
ดังนั้นจึงให้ตำรวจนครบานสี่
ระดมฝ่ายสืบสวนจากสนบางชัน
บึงกลุ่ม ลาดพร้าวและหัวหมาก

เพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
พุ่งเป้าไปน้ำหนักเหมือนเดิมนะฮะว่า
คนร้ายประสงค์ต่อทรัพย์
แต่วิธีการที่จะทำอันตรายสิ่งกีดกั้น

มันเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งหรือไม่
ขณะที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสารผู้บัญชาการทหารบกเชื่อว่า
เหตุระเบิดที่ซอยกรุงเทพกีธาเป็นเหตุอาชญากรรม
แต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเจนว่า
ผู้ก่อเหตุนำระเบิดมาจากที่ใด

สามารถเรียนรู้วิธีประกอบระเบิดได้ง่ายกว่าในอดีต
แต่เจ้าหน้าที่ก็พยายามควบคุมเพราะผิดกฎหมาย

เพราะคือความปลอดภัยของประชาชน
ไม่ว่าจะเป็นที่เมื่อวานที่กรุงเทพก็จะเป็นลักษณะของ น่าจะเป็นอาชญากรรม เพียงแต่ว่าเราเองยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ชัดเจนนะครับว่า วัตถุระเบิดที่ใช้เนี่ยเป็นวัตถุระเบิด ช
ใดแล้วก็นำมาจากไหน อันนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับการติดตามตัวผู้ต้องผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินการสอบสวนแต่คิดว่าวัตถุระเบิดที่ใช้เนี่ยเป็นเรื่องการผิดกฎหมายอยู่แล้ว

สำหรับคดีนี้ตำรวจได้สอบปากคำพยานไปแล้วสิบปาก
โดยยืนยันชัดว่าผู้ก่อเหตุเป็นชาย

โดยคาดว่าสาเหตุเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์
แต่ยังไม่ตัดประเด็นอื่นทั้งเรื่องปัญหาระหว่างบุคคลทิ้ง

อยู่ระหว่างรอรายงานจากกองพิสูจน์หลักฐานว่า
พบร่องรอยวัตถุพยานชนิดใดบ้าง
โดยอยู่ระหว่างการรอผลจากห้องปฏิบัติการ

พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน